คือท่านเนี่ยถูกเอารูปไปใช้ในโฆษณานะครับ

ป้าแมวดาวพระศุกร์

แล้วถ้าเล่นละครธรรมดาทั่วไปก็จะเป็นประมาณหัวหน้าคนใช้อะไรอย่างเงี้ย
จากวงก็ประมาณแม่มดใจร้ายอะไรชอบปลุกเสกอะไรประมาณนี้ ครับ
อันนี้ท่านมารถเข็นแล้วก็ ป่วยอยู่ ด้วยนะครับโอ้นี่ท่านก็ยัง
ไปแจ้งความฮะนางสาวรุ่งการดาเบนจมาพรหรือว่าฉายาในวงการละคร
เรียกป้าแมวดาวพระศุกร์ท่านอายุเจ็ดสิบเก้าปีแล้วนะครับ
ไปพบตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าปอท.
ครบเครื่องเรื่องความงามบายหมอเมย์
คือเป็นเพจขายเครื่องสำอางประเภทครีมทาน่าครับ
ที่ขณะนี้พบว่ามีการเอารูปป้าแมวเนี่ยนะ ฮะ ค่ะ

ก็มีการรวบรวมเอกสารหลักฐานแล้วก็รูปของท่านนะครับ
ที่ไปลงโฆษณาขายครีมมาแสดงกับตำรวจ
ไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับเพจนี้เลย

หากในอนาคตผู้ใช้แล้วเดี๋ยวไปเกิดความเสียหายอะไรเข้าเนี่ย

การเข้าแจ้งความนะครับเพื่อปกป้องตัวเองเอาไว้ก่อน
แล้วก็ต้องการให้พนักงานสอบสวนตรวจสอบเอาผิด
ทั้งคดีอาญาและความผิด
ตามพรบคอมพิวเตอร์กับผู้เกี่ยวข้องทั้งหมด
แล้วก็ไม่ทราบด้วยว่าหมอเมหมอเมเนี่ยมีตัวตนจริงหรือเปล่า
ค่ะ ไม่มีส่วนรู้เห็นไม่เด็ดขาดเลยค่ะไม่เด็ดขาดเลยแล้วไม่รู้จักว่าคุณเขาคือใคร หมอเมย์นี่คือใครมีตัวตนจริงหรือเปล่ายังไม่ทราบอันนี้นะคะเราก็ยังไม่ทราบว่ามีหมอเมย์จริงหรือเปล่าเกิดไม่มีเราทำไงก็แมวเสียหายนะมาเสียหายเลยตอน
แก่นะคะและเสียหายและอีกอย่างหนึ่งป้าแมวไม่อยากให้ให้ให้เขาทำกับคนอื่นอีกนะคะเขาอาจจะไปเอาดาราคนนู้นคนนี้มาสวมรอยอีกก็ได้นะคะก็อยากให้หยุดหยุดยุติที่ตรงป้าแมวนี่เลยอย่าดีกว่าอย่าทำ
นอกจากป้าแมวจะไปแจ้งความที่ปอทแล้วนะครับ
ก็ไปร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนกองกำกับการสี่
กองบังคับการปคบด้วย
ที่เกี่ยวข้องกับการคุ้มครองผู้บริโภคนะฮะ
ให้ตรวจสอบครีมของเพจหมอเมย์ด้วย
ว่าเป็นครีมที่ได้รับอนุญาตจากออยถูกต้องหรือไม่
หรือว่ามีส่วนผสมที่เป็นอันตรายต่อผู้บริโภคหรือไม่ด้วยนะครับ